ช่วงวันหยุดยาวในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีการเดินทางกันเยอะ
อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นเยอะเช่นกันนะครับ
ที่ขอนแก่นมีชายวัยสี่สิบปีเมาแล้วก็ขับรถกระบะเสียหลักตกข้างทางจนบาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
หน่วยกู้ภัยสว่างสามัคคีอุทิศนำเครื่องตัดทางเข้าช่วยเหลือนำตัวนายทองสุขแก้วพรรณนาอายุ สี่สิบ ปี
ออกจากรถกระบะโดยมีอาการสาหัสก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังเสียหลักขับรถตกข้างทางบนถนนภายในหมู่บ้านดอนยางตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
จากการสอบสวนของตำรวจทราบว่านายทองสุกขับรถออกมาจากหมู่บ้าน
ก่อนจะเสียหลักขับรถตกข้างทางส่วนสาเหตุคาดว่ามาจากอาการมึนเมา
เนื่องจากได้กลิ่นสุราจากตัวผู้บาดเจ็บ
ส่วนบริเวณสามแยกหน้าจุดบริการประชาชนอบตบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานี
รถจักรยานยนต์ชนกันทำให้นายชัดชัยลาเสืออายุห้าสิบเอ็ดปี
พ่อค้าขายไก่อยู่ในตลาดบ้านคำกลิ้งเสียชีวิต และมีผู้บาดเจ็บอีกสองคน
จากการสอบสวนทราบว่านายชัดชัยผู้ตายกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
เมื่อขี่มาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางสามแยกผู้ตายขี่เลี้ยวขวา
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายวีรศักดิ์คำเพ็งอายุ สามสิบ ปี
ขี่รถจักรยานยนต์สวนมาโดยมีลุงซ้อนท้าย
ทำให้รถของนายชัดชัยชนท้ายจนรถล้ม
ศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ

หาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
วจสภ.หนองฮีอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมระดมกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเก้าคนจากอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถกระบะ
บริเวณถนนสายพระซองนครพนม
ทางเข้าบ้านนาบัว หมู่ สิบสี่ ตำบลโคกหินแห่ อำเภอเรณูนคร
สอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า

ก่อนข้ามเลนมาชนกับรถกระบะอย่างแรงจนตกถนนทั้งสองคัน

คนขับรถเก่งน่าจะมีอาการมืนเมา
เพราะพบขวดสุราตั้งอยู่ข้างเบาะ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะได้เร่งสอบสวน
โดยละเอียดประกอบดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขณะที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถตู้ชนท้ายรถกระบะ
ที่ตำบลครูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้ว
โดยรถตู้เป็นรถของกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สภาพหน้ารถเสียหายชนอยู่กับเสาหลังคาเหล็กอาคารพาณิชย์
ส่วนคนขับชื่อนายสมชายมหวัดประมงอาสาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกก่อนนำส่งโรงพยาบาลปทุมธานี
ใกล้กันพบรถกระบะสภาพท้ายรถถูกชนเสียหาย
มีนายชัยยันวันสาอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นคนขับโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ
จากการสอบสวนทราบว่านายสมชายผู้บาดเจ็บ
กำลังขับรถตู้ไปเอาปลาที่ศูนย์วิจัย
และพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำปฐุมธานี
เมื่อถึงที่เกิดเหตุรถกระบะขับอยู่เลนขวา
ได้เปลี่ยนเลนมาเลนซ้ายกระทันหัน
จึงทำให้ขับชนท้ายเข้าอย่างจัง
ก่อนจะเสียหลักพุ่งชนเสาหลังคาเหล็กของอาคารพาณิชย์ริมถนน

เบื้องต้นตำรวจจะสอบปากคำคนขับรถทั้ง

ท้ายวันนี้ที่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ของหมู่ที่หกบ้านใต้ศาลตำบลบ้านนา
จับภาพชายวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์
จากวัดกระดานตำบลพิกุลออก
มุ่งหน้าวงเวียนบ้านพักในอำเภอบ้านนา
รถยนต์เก่าที่เจ้าของบ้านนำมาวางไว้โคนเสาไฟฟ้า
ทำให้รถจักรยานยนต์หมุนคว้างล้มเลื่อนถลายไฟแลบ
จนรถล้มกลางถนนและวัยรุ่นคนดังกล่าว
ก็ไม่ได้สวมหมวกนิรภัยแต่โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนจะลุกขึ้นขี่รถจักรยานยนต์ต่อไปได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน